นอกจากการปรับตัวแล้วการประหยัดรายจ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นที่ใช้ในปัจจุบันนี้
ก็อาจจะต้องเป็นอีกหนึ่งแนวทางในช่วงนี้ด้วย
สำหรับชาวสวนยางรวมทั้งทุกๆอาชีพครับ
ท่ามกลางเศรษฐกิจที่อาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจณขณะนี้นะครับ
หยัดเอาไว้ก่อนน่าจะทำให้อุ่นใจมากที่สุด
คุณผู้ชมครับมีคำแนะนำจากสถาบันวิจัยยาง
บอกว่าวิธีการจะทำให้นำยางได้ใช้มากยิ่งขึ้นนั้น
นั่นก็คือการนำมาใช้เป็นอิดปูพื้นนะครับ
จะนำมาใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างมาก
และอาจทำให้ราคาขยับปรับตัวเพิ่มขึ้น
ที่สำคัญคือจะส่งผลดีต่อสังคมผู้สูงอายุในอนาคตอีกด้วย
ติดตามจากรายงานครับ ทางหลวงหมายเลข สามสองหกหนึ่ง เลียบคลองสิบ อำเภอธัญบุรี
จังหวัดปทุมธานี บริเวณแยกหนองเสือ เป็นถนนอีกเส้นที่นำยางพารามาผสมในการทำถนน โดยมีระยะทางประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร จุดนี้นะคะคือจุดที่เป็นรอยต่อระหว่างผิวทางที่ถูกเสริมด้วยแอสฟัลต์คอนกรีตผสมยางพารา
และผิวทางแบบแอสฟัลต์คอนกรีตธรรมดาค่ะ
ซึ่งจะสามารถสังเกตได้ว่าผิวทางแบบที่นำยางพารามาผสมนะคะ
จะมีความหยาบของพื้นผิวมากกว่าค่ะ
ทำให้สามารถต้านทานการลื่นถลายได้ดีกว่าค่ะ
นอกจากจะต้านทานการลื่นถลายได้ดีกว่าถนนธรรมดาแล้ว

ยังมีอายุการใช้งานผิวทางได้ยาวนานกว่าถนนยางมะตอย
โดยมีอายุการใช้งานรวมอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ ปี
เพราะสามารถรับน้ำหนักการจราจรได้สูงกว่า
มีความต้านทานการแตกร้าวจากความล้ามากกว่า
และมีความต้านทานรอยร่องล้อได้ดีกว่า

แต่ถนนที่ทำด้วยยางมีต้นทุนสูงกว่า
โดยแพงกว่าถนนทั่วไปประมาณร้อยละสามสิบ
จึงเป็นข้อจำกัดในการก่อสร้าง

เหมาะสมกับสภาพการจราจรที่หนาแน่น
หรือมีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่านประจำ
คราวนี้ถ้าเราจะต้องมาเป็น เอายางพาราไปผสมเนี่ย
ทำให้ต้นทุนสูงเนี่ย ทำให้อาจจะผลผลิตอาจจะสั้นลง
ถนนยางพาราเป็นหนึ่งในทางเลือกที่รัฐบาลส่งเสริม
เพื่อเพิ่มการใช้ยางพาราภายในประเทศ

กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท
มีแผนก่อสร้างถนนด้วยยางพารา
รวมระยะทางประมาณ เจ็ดพันสามร้อย กิโลเมตร
ซึ่งระยะทาง เจ็ดพันสามร้อย กิโลเมตร
เทียบได้กับระยะทางจากเหนือสุดประเทศไทย
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ไปใต้สุดของประเทศที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาได้ประมาณสองรอบ
แต่เมื่อคิดเป็นปริมาณยางพาราที่ใช้ตามแผน
จะใช้ยางพาราเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าตัน
เมื่อเทียบกับผลผลิตยางพาราในประเทศ
ที่ออกมาปีละกว่า สี่ ล้านตันแล้ว
ยางพาราที่นำมาใช้จะมีสัดส่วนเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เท่านั้น
การใช้เป็นส่วนผสมเพียงเล็กน้อยในการสร้างถนน
และถนนที่ได้มีอายุการใช้งานยาวนานถึงสิบปี
โดยมีราคาสูงกว่าถนนทั่วไปร้อยละสามสิบ
จึงทำให้การสร้างถนนยางพาราอาจไม่ใช่ทางออกที่รัฐบาลหวังพึ่งพา
เพื่อดูดทรัพย์ผลผลิตยางพาราในประเทศ
และส่งผลให้ราคายางพาราสูงขึ้น